เรื่องเศร้าในลักษณะคล้ายกันก็คือประตูรั้วเหล็กนะ
คุณนัทพงศ์ค่ะอันนี้เกิดเรื่องเศร้ามาหลายครั้งกับสิ่งนี้ค่ะ
เป็นอุทาหรณ์อีกครั้งหนึ่งเมื่อคุณยายเดินไปปิดประตูรั้วเหล็ก
แล้วอยู่เนี่ยประตูมันก็หล่นลงมาทับตัวคุณยายค่ะ
เนี่ยค่ะพฤติกรรมแบบนี้เราทำกันอยู่เป็นประจำใช่ไหมคะ
มันล้มลงมาแต่โชคดีจริงค่ะเพื่อนบ้านอยู่แถวนั้น
คนแถวนั้นอยู่มาช่วยเอาไว้ได้ทัน มันเกิดขึ้นได้ค่ะ

นี่คือโชคดีจริงที่มีคนเห็นเหตุการณ์แล้วมาช่วยไปได้ทัน
ผู้ที่เป็นเจ้าของคลิปนะคะคุณบิ๋ม
เล่าให้ฟังว่าคุณแม่ก็คืออายุ หกสิบสาม ปีที่อยู่ในคลิปนี่แหละค่ะ
ได้รับบาดเจ็บมีแผลถลอกที่เข่าโชคดีกระดูกไม่หักนะคะ
นี่คือเหตุการณ์หนึ่งแล้วอีกเหตุการณ์หนึ่ง
ผู้ชายกับพี่ผู้หญิงเห็นแล้วว่ารั้วมันตกรางอยู่
นะคะก็ตั้งใจจะเข้าไปขยับให้เข้าราง
แต่ปรากฏว่ามันล้มทับเข้าจังทั้งสองคนเลย
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูไปพร้อมกันนะคะ

รั้วมันตกรางก็จะไปขยับ
แล้วมันก็ล้มลงมาแบบนี้อันนี้ก็เป็นอีก
อย่างที่เกิดขึ้นได้โอประตูรั้วอันนี้อันตรายจริงๆนะคะต้อง ระมัดระวังเลยค่ะนะคะก็อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์เตือนใจค่ะเด็กผู้สูงอายุนะ ฮะ
ก็ยิ่งต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นเท่าตัวเลยค่ะ